เราก็ยังย้ำนะคะว่าการใช้ความรุนแรงเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย
แล้วรอบนี้นะนั่งมอเตอร์ไซค์มาค่ะมากันสี่คันแบบนี้
อาวุธมาครบมือระเบิดก็มีปืนก็มา
คุณผู้ชมดูนะคะนี่เข้าไปในซอยแล้ว
เข้าไปในซอยสักพักนึงเนี่ยอันนี้คือซอยอู่ทอง สามสิบเจ็ดทับยี่สิบ
ที่ตำบลท้ายบ้านใหม่อำเภอเมืองสมุทรปราการค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยแปดคนขี่มอเตอร์ไซค์ไปสี่คันเข้าไปในซอยแป๊บเดียว
นี่วิ่งกันออกมาแล้วค่ะที่วิ่งออกมาเนี่ยในซอยมันมีกลุ่มควันลอยตลบเลยค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะก็มีวัยรุ่นที่อยู่ในซอยเนี่ยเหมือนกับเดินออกมาแล้วก็กวักมือเรียก
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มที่ขี่มอเตอร์ไซค์เดี๋ยวคุณผู้ชมดูอันนี้คือวัยรุ่นที่เดินมานะ
แล้วเขาก็กวักมือเห็นไหมยกมือแล้วกวักมือซ้ายเรียกเหมือนกับเรียกพวกเรียกเพื่อนหรือยังไง
เสร็จแล้วปั๊บ วัยรุ่นกลุ่มเดิมค่ะก็ขี่รถวกกลับเข้ามา
หลังจากนั้นค่ะหนึ่งในกลุ่มนั้นนั่นแหละมีปืนเอาปืนออกมา
แล้วถามว่าคนที่เหลือล่ะคนที่เหลือก็ไม่ยอมแพ้นี่ค่ะชักปืนออกมาแล้ว
ที่บอกว่าไม่ยอมแพ้ที่เหลือเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าก็มีอาวุธครบมือเหมือนกัน
เหมือนกับเดินคุมเชิงอยู่ให้กับเพื่อนบางส่วนเข้าไป
ไปจัดการไปบู๊ไปซัดอยู่ในซอยหลังจากนั้นพากันขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
หนีไปเหตุการณ์คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดสามทุ่มสามสิบสี่นาทีเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ

เห็นเหตุการณ์แบบนี้แล้วตำรวจสพเมืองสมุทรปราการค่ะ
ก็ได้รับแจ้งพอดีเลยเวลานั้นก็เข้าไปตรวจสอบว่ามีวัยรุ่นเนี่ยยกพวกมาทำร้ายกัน
พอตำรวจไปถึงเจอหลักฐานนี่เป็นอะไรบ้างมองแบบนี้มันดูไม่ออก
นี่คือระเบิดปิงปองค่ะ สามลูกนะ แล้วมีกระสุนปืนเก้ามมอีกนัดหนึ่ง
รถเก๋งจอดอยู่หน้าปากซอยสภาพรถเก๋งก็เสียหาย
ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยค่ะรถเก่งคันนี้นะที่เสียหาย
แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยก็สามารถรวบตัวผู้ก่อเหตุได้สองคน
ที่นั่งอยู่แล้วก็เบลออยู่นั่งหันหลังอยู่เนี่ยนะคะ
คนนึงเนี่ยชื่อรุ่งระบินจิณตาอายุยี่สิบห้าปี
อีกคนนึงคือชิดสนุดุษฎีอายุยี่สิบเอ็ดปีค่ะ
ใส่กุญแจมืออยู่แบบนี้แล้วนี่ค่ะคืออาวุธปืนไทยประดิษฐ์
กระสุนปืนลูกซองแล้วก็ควบคุมตัวไปไปสอบต่อที่สภ.เมืองสมุทรปราการนะคะ
หนึ่งในผู้ก่อเหตุเนี่ยชื่อว่าชิสนุอายุยี่สิบเอ็ดปี
เขาก็เล่าให้ฟังนะบอกว่าวันนั้นน่ะตอนเช้าตอนที่น้องชายผมจะไปเรียน
มีปัญหากับกลุ่มอริที่อยู่ในซอยอู่ทองนั่นแหละ
ทีนี้ก็เลยไล่ตามไปพอน้องมาบอกตอนเย็นทีนี้ไม่ยอมแล้วค่ะ
พาพวกไปเลยจะเอาคืน หลังจากนั้นเป็นไปตามคลิปเลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วเราก็ถามด้วยว่าปืนเนี่ยสรุปเป็นปืนของใครฟังชิสนุค่ะ แล้วปืนของใครอะ เราเอามาจากไหนครับ ปืนของผมเองครับ เอ่อรุ่นรุ่นน้องให้มาทีนึงครับ แล้วเราได้ยิงไหม ก็ก็ไม่
ได้ยินชัดใช่ไหมคะปืนของผมเองครับเนี่ยเขาบอกว่าเอามาขู่

และระเบิดนะทั้งสองฝั่งมีคุณคิงคะทั้งปืนทั้งระเบิดมันหาง่ายขนาดนั้นเลยใช่ไหมอะ เออนั่นสิฮะ
ทีนี้ทางฝั่งอีกฝั่งนึงเนี่ยเราขอเรียกว่าในเอละกันค่ะ
เป็นหนึ่งในวัยรุ่นที่อยู่ในซอยก็เป็นคู่อรินั่นแหละ ครับ
ฟังฝั่งนายเอบ้างนายเอบอกว่าตอนนั้นผมก็เล่นอยู่นั่งเล่นกันอยู่
แล้วมีวัยรุ่นเนี่ยนะขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาถามผมถามพวกผมว่ายกมือทำไม
ผมก็เลยตอบไปว่าก็ยกมือเฉยสักพักค่ะ
อีกฝ่ายเนี่ยปลาอะไรเข้ามาไม่รู้แล้วก็กลับมาอีกรอบนึงรอบนี้นี่มาเป็นสิบเลยอะ
ใส่ชุดเครื่องแบบชุดนักเรียนเนี่ยนะคะมีหมวกกันน็อกกันทุกคนเลย
แล้วปาระเบิดมา ตุ้มตุ้มสองลูก ยิงพวกผมด้วย สักพักมันก็ปาอะไรเข้ามารอบแรก สักพักมันก็ปาอะไรเข้ามารอบแรก รอบสองเท่านั้นเนี่ยมากัน
สามคนแต่รอบสุดท้ายพี่มาเป็นสิบใส่ชุดนักเรียนกันมาบานเลย
แล้วก็มีรอบสุดท้ายรอบกลางคืนนี่แหละปลาระเบิดมาสองลูกก็แอบยิงพวกผม
ก็แค่เนี้ยพี่
คู่กรณีเป็นสถาบันอื่นหรือยังไง

คุณผู้ชมให้ดูจังหวะไอ้ที่ยกมืออีกทีนึงเพราะว่ามันภาพในกล้องวงจรปิดค่ะ
ตอนที่ยกมือตอนแรกใครที่ดูคลิปนี้ก็เข้าใจว่าเหมือนกับยกมือเรียกพวก
สุดท้ายคนที่ยกมือกับฝั่งที่ถูกเรียกนั้นคนละฝั่งกันนะ

นี่ไง ยกมือเฉยการยกมือแบบนี้มันแปลว่าอะไร
ก็ตีความได้หลายอย่างนะถ้ารู้จัก กันก็เหมือนกับเรียกทักทาย ใช่
นี่ไงทักทายหรือว่าท้าทาย
เบื้องต้นเนี่ยนะคะตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาค่ะ
ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
เดี๋ยวต้องตามนะเพราะว่าตอนนี้จับได้สองคนใช่ไหม
เดี๋ยวต้องตามคนอื่นเพิ่มเติมมา

เห็นมากันแบบแปดคนเก้าคนสิบคน
เอามาสอบแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ ครับผม